อีกหนึ่งเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่อุบลราชธานีนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ก็ถือมีดวิ่งไล่แทงคนทุกคนที่เขาพบเจอ
ตายไปสองนะคะสุดท้ายผู้ชายคนนี้เนี่ย
โดนชาวบ้านเอาปืนยิงสวนเข้าไปบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
นี่คือนาทีชีวิตของคนสามคนนะคะ
นายเดชาถาวรพัฒน์วัยสามสิบสองปี
นางสาวจิตราพรบุญชาญวัยสามสิบเจ็ดปี
และนายอมรฤทธิเต็มพินโยเกียรติวัยยี่สิบหกปีค่ะ
นายเดชากับนางสาวจิตราพรคือเหยื่อนะคะ

ส่วนนายอมรฤทธิ์คือมือแทง
ที่ถูกชาวบ้านเขายิงสวนมาจังหวะที่ไปไล่แทงคนอื่นนะคะ
ทั้งสามคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเขื่องในนะคะ
แต่สุดท้ายนายเดชากับนางสาวจิตราพรที่เป็นเหยื่อจากการถูกแทง

ส่วนนายอมรฤทธิ์เนี่ยตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วก็จริง
แต่ยังไม่สามารถให้ปากคำได้
ตำรวจคุมตัวนายจักรีระดาบุตรวัยยี่สิบสี่ปีมาสอบปากคำทั้งคืนนะคะ
เพราะว่านายจักริงนี่แหละคือชาวบ้านที่เอาปืนไปยิงนายอมรฤทธิ์มือแทง

ตรงร้านค้าที่อยู่ตรงข้ามกับวัดศรีโพชัยในตำบลท่าไหนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุด้วย

เปิดเป็นร้านขายของชำอยู่ที่หน้าบ้านค่ะ
บนพื้นเนี่ยยังมีร่องรอยคราบเลือดแล้วก็เศษแก้วที่แตกตกอยู่เลย
ได้คุยกับสามีของนางสาวจิตราพรผู้ตาย

ตอนนั้นเนี่ยวันนั้นหมู่บ้านมีงานกระถิ่น
เขากับภรรยาและนายจักรีที่เป็นคนยิง
ก็ออกมานั่งเล่นที่ร้านสะดวกซื้อหน้าวัดนะคะ
แล้วอยู่นายอมรฤทธิ์คนก่อเหตุก็เดินมาเหมือนจะซื้อของ
นายจักรีก็เลยถามไปว่าวันก่อนอะ

นายอมรฤทธิ์ก็บอกใช่เขาจุดเอง
ทะเลาะกันเรื่องจุดประทัดวันออกพรรษา
หลังจากนั้นพอทะเลาะมีปากเสียงกันเท่านั้นแหละ
มอลิสควักมีดออกมาเลยแล้วไล่แทงนายเดชาจนล้มลงไปอยู่กับพื้น
นางสาวจิตราพรจะเข้าไปห้ามก็โดนแทงล้มลงไปบนพื้นอีกคนนึง
แล้วอมรฤทธิ์ก็วิ่งเข้าไปจะแทงไล่แทงจักรีต่อ
จักรีก็เลยควักปืนออกมาแล้วยิงสวนโป้งเข้าไปอืม
อมรฤทธิ์เลยเป็นคนที่สามที่ล้มลงไปกองอยู่กับพื้นค่ะ
ก็ได้เห็นน้องชายก็เลยเดินจะมาดูมั้งมันคงคิดว่า
จะมาช่วยน้องช่วยอะไรกันมั้ง มันเลยจิ้มเข้าไป คือไม่เคยมีเรื่อง ไม่มีไม่มีครับไม่มี แล้วไอ้น้องที่ยิงก็คือ ไอ้น้องยิงมันพอมันเห็นไอ้ ไอ้ผู้ชายโดนแทง

ยังคิดว่ายิงแทงพี่กูทำไม
นายจักรีเนี่ยพอยิงตอบโต้นายอมรฤทธิ์ไปแล้วเนี่ยนะคะ

ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพเลยว่าเขาเป็นคนยิงเองจริงเพราะเขาต้องป้องกันตัวค่ะ
ทีนี้จังหวะที่นำตัวลงมาเนี่ยทีมข่าวมีโอกาสได้คุยกับนายจักรีด้วยนะคะ

โดยศพผู้ตายทั้งสองรายเนี่ยพอผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์แล้วเนี่ยนะคะ
ญาติก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ทีมข่าวได้คุยกับพ่อของนายเดชาค่ะ
พ่อบอกว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องอะไรกับอมรฤทธิ์คนเกาะเหตุเลย
แม้แต่จะรู้จักกันด้วยซ้ำมาแทงลูกเขาแบบนี้ทำไม
ไปที่อีกงานหนึ่งได้เจอแม่ของนางสาวจิตราพรนะคะ
แม่คือร้องไห้จนเป็นลมค่ะ
แม่บอกแม่รับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่าลูกสาวแม่ไม่ได้ไปมีเรื่องและไม่รู้จักกับนายอมรฤทธิ์คนก่อเหตุ
ที่สำคัญที่สุดลูกสาวแม่คือเสาหลักของบ้าน
ทำงานทุกอย่างหาเลี้ยงตัวแม่นี่แหละที่ขาพิการ
แล้วก็เลี้ยงหลานวัยสิบสามกับสิบห้าปีอีกสองคน ฟังเสียงแม่นะคะ แม่ไม่เอาเรื่องหรอกลูกแม่ไม่แม่ถือว่าเขาไม่สร้าง
เวียนสร้างกรรมด้วยกันมา แม่ไม่มีเงินที่จะไปสู้คดีอะไรแล้ว
ลูกแม่ไปสบายแม่ก็พอใจ แม่คงไม่เอาเรื่องกับใครหรอก แม่คงไม่มีปัญญาที่จะไปสู้คดีหรอกแม่ไม่มี ลูกแม่หาให้กินแม่ถึงได้กินลูกแม่ไม่ได้หาให้กินแม่
ก็ไม่ได้กิน น่าเศร้านะคะแม่บอกว่าก็ให้มันเป็นเวรเป็นกรรมก็แล้วกัน

แต่เรื่องนี้จริงแล้วเนี่ยความผิดมันก็เห็นชัดเจน
ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางตำรวจหรือเจ้าหน้าที่จะสามารถเป็นโจทก์ฟ้องให้ได้หรือเปล่านะคะ
ส่วนฝั่งญาติของนายอมรฤทธิ์เราก็ได้คุยนะคะ
คือแม้จะไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่ก็ได้คุยสั้น
บอกว่านายอมรฤทธิ์เนี่ยถูกคนยิงก็คือ
นายจักรีที่เป็นอริกันมาก่อนเนี่ยมาหาเรื่องก่อน
จากประเด็นที่นายอมรฤทธิไปจุดประทัดเมื่อวันออกพรรษานี่แหละ
แล้วเขาบอกว่าก็อมรฤทธิ์เป็นเด็กช่าง
ค่อนข้างใจร้อนแล้วก็เลยก่อเหตุขึ้น
นี่คือคำพูดจาก ฝั่งครอบครัวของคนแทงนะคะ

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายจักรีไปสี่ข้อหาค่ะ
คือข้อหาพยายามฆ่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
พกพาปืนและเครื่องกระสุนปืนแล้วก็ยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ส่วนนายอมรฤทธิ์เนี่ยตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตำรวจบอกว่าจะสอบปากคำพยานแวดล้อมอย่างละเอียดพรุ่งนี้อีกครั้ง
แล้วจะขออนุมัติศาลออกหมายจับในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ